แน่นอนค่ะมีเวลาช่วงปิดเทอมแบบนี้หลายคนอาจจะไปทำมาหากินไปสร้างอาชีพเสริมก็ได้ ค่ะ
อย่างพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดพยาวนี่นะคะคุณผู้ชมทำน้ำพริกกากหมูสูตรเด็ดสูตรอร่อยสูตรแซ่บหลาย
เรียกว่าขายดิบขายดีสร้างรายได้ได้กว่าพันบาทต่อวันเลยนะจ๊ะ
โอ้โห นี่พาไปเปิดสูตรเด็ดความอร่อยของน้ำพริกกากหมูกันที่ครัวสองตำบลครัวสองต่ออที่ไม่ใช่สิเดี๋ยวที่ครัวสองต่อ
ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะจ๊ะ ใช่แล้วเขาบอกเลยว่าน้ำพริกกากหมูที่นี่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใคร อ๋อที่นี่ที่นี่พะเยานะ
เป็นสูตรเฉพาะเฉพาะแค่ไหนเฉพาะเลยว่าเฉพาะฉันกินคนเดียวได้เลยเนี่ย
ว่ามันอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆคือมันเด็ดทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มตั้งแต่กากหมูกากหมูต้องกรอบ อ่าใช่
เผ็ดเค็มหน่อยโอ้โหรสชาติกำลังดี
เอาไปทานคลุกกับข้าวสวยร้อนนี่ก็อร่อยแล้ว
การันตีเลยนะคะว่าขายดีจริงเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นพันบาทเลยนะ
ซึ่งน้ำพริกกากหมูสูตรเด็ดนี้ก็เป็นของนางอำพรภูลชา
เจ้าของร้านครัวสองตอนนี่แหละ
พี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าขายน้ำพริกกากหมูนี่มานานกว่าสี่ปีแล้ว

แล้วก็คิดค้นสูตรเองทั้งหมด

เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะเด็ดมาก
หอมเครื่องเครื่องแกงหอมซอสหอมพริกแกงต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันใช้แต่ของดีมีคุณภาพ
จริงหรือเปล่าไปฟังเสียงเจ้าของเขายืนยันกันค่ะ มันมีความหอมของน้ำพริกเผานะเจ้าเนาะแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมเจ้าซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสูตรเฉพาะเนาะวัสดุไอ้มูนี่ก็คือเขาจะเลือกที่สดๆนะเจ้าเนาะแล้วก็เอาตีมันมีคุณภาพนะเจ้า
คัดคัดมาอย่างดีไปเลือกด้วยตัวเอง คัดมาอย่างดี ไปเลือกด้วยตัวเองเลยเออคัดอย่างดิบอย่างดี
แล้วก็ยืนยันเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอนใส่ใจทุกรายละเอียดแบบนี้นะคะ

จุดนี้ว่าราคาขายกระปุกละยี่สิบบาทเท่านั้นถูกมากอะ
จริงกระปุกเท่านี้นะ ยี่สิบบาท ถูกต้องเลยพกพาไปได้ทานเมื่อไหร่
ก็อร่อยแล้ววันหนึ่งนะคุณเขาทำแค่ห้าสิบกระปุกค่ะ
จำนวนจำกัดด้วย ของดีมีน้อยเพราะฉะนั้นใครอยากได้
ก็สามารถออเดอร์เพิ่มไปได้นะคะครับบางครั้งเนี่ยลูกค้า
เขาสั่งหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกระปุกกันเลยทีเดียว
สั่งไปแจกสั่งไปขายก็ได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้
ท่านใดอยากจะลองลิ้มชิมรสหรือจะซื้อไปขายต่อก็
ติดต่อกันได้นะจ๊ะที่ร้านครัวสองต่อตำบลแม่กาอำเภอ
เมืองจังหวัดพยาวขึ้นเบอร์โทรให้หน้าจอแล้วนะจ๊ะ ครับ
ติดต่อกันไปได้เลยนะจ๊ะแบบนี้ของดีเราต้องบอกต้องบอก
กันค่ะ โอ้โหน่ากินมากคือนึกสภาพนะข้าวสวยร้อนๆโรย
ไปน้ำพริกกากหมูไข่ต้มโอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เออเห็นแบบนี้ก็หิว